อีกหนึ่งเรื่องแน่นอนช่วงนี้เรามีเคอร์ฟิลล์อยู่
ห้ามออกจากบ้านหลังสี่ทุ่มถึงตีสี่
แต่ว่ากลุ่มเด็กแว้นเขาใส่ช่วงก่อนเคอร์ฟิลล

ซิ่งไปซิ่งมาเกี่ยวกันเอง

มันเป็นเวรเป็นกรรมหรือยังไงก็ไม่ทราบ

มีกล้องหน้ารถจับภาพเอาไว้ได้

คนไฟแลบไปหมดแล้วบรรทุก

ใช่ นะฮะแล้วแต่ละคนไม่ใส่หมวกกันน็อกกันเลย

ออกไปซิ่งกันเป็นกลุ่มเด็กแว้นนี่ขี่รถจักรยานยนต์

คนที่เบี่ยงเพื่อนขับตามหลังมา

เป็นทางยาวจากการครูดของรถจักรยานยนต์

ที่เราเห็นจากกล้องเนี่ยมันคือรถบรรทุกรถบรรทุกสิบสองล้อเขาขับตามมา
โชคดีเขาหลบทันไม่งั้นนะ เหยียบแน่นะคนที่หมุนอยู่กลาง
ถนนก็รอดตายอย่างบุดหวิดนะครับเหตุการณ์นี้คุณชวริสทรัพย์นิมิต
ภัยศาลเป็นคนไปโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวเล่าให้ฟังบอกว่า
เหตุการณ์เนี่ยมันคือกล้องของเขาติดเอาไว้หน้ารถมันเกิดประมาณสองทุ่มครึ่ง
ถึงสามทุ่มช่วงเมื่อวาน นะฮะน้าชายเขาเนี่ยขับรถบรรทุกจาก
ราชบุรีมุ่งหน้าไปถนนเพชรเกษมจะไปส่งของที่นครศรีธรรมราช
ไปพบเหตุการณ์นี้เข้าตลาดที่บริเวณใกล้กับตลาดหนองบ๊วยนะฮะ
อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรีนะฮะหลังจากเกิดเหตุศูนย์รับแจ้งเหตุ
เฉินหนึ่งเก้าหนึ่งเพชรชบุรีก็เดินทางเข้าไปประสานสายตรวจในพื้นที่
เข้าไปตรวจสอบโดยกู้ภัยสิมรินเข้าไปช่วยประถมพยาบาลคนเจ็บ
เรื่องต้นเนี่ยมีบาดเจ็บเล็กน้อยสองรายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็สาหัสหนึ่งรายและเป็นข่าวร้ายเสียชีวิตเลย
เสียชีวิตเลยนะครับน่าสงสารคุณพ่อคุณแม่ไหมล่ะทีนี้
นะฮะส่วนเพื่อนที่ขี่มาด้วยกันเนี่ยพอเห็นตำรวจมาหนีครับ
คนที่เป็นเพื่อนเขาที่เจ็บและเสียชีวิตเอาไว้ตรงนั้นแหละครับ
กลัวโดนจับหลบหนีไปเลยนะฮะ
อย่าออกไปซิ่งกันแล้วคุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นหูเป็นตา
ดูลูกหลานให้ดี ไม่ใช่เฉพาะตัวเองเจ็บนะคะ
พ่อแม่ก็เดือดร้อนด้วยนะเดี๋ยวนี้มีพรบดูแลเด็กใช่ไหม